กุญซือคนใหม่ทีมชาติไทยที่จะพาทัพฟุตซอลนั้นไปเล่นในฟุตซอลโลกที่โคลัมเบียและ
เป็นเกมแรกในการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นที่เขาเคยคุมทีมมา

ตลอดสองทศวรรษของความสำเร็จฟุตซอลไทย
นอกจากปัจจัยด้านการบริหารแล้ว
ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในแต่ละยุคสมัย
ก็นับว่ามีส่วนสำคัญที่จะช่วยผลักดันสู่ความสำเร็จ
มิเกลโรดริโกกุนซือชาวสเปน

ในยุคของบิ๊กปอมอดีศักดิ์เบนจสิริวัล
ที่ได้ก้าวเข้ามารับตำแหน่งประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ดีกรีของมิเกลคือการพาทีมชาติญี่ปุ่น
คว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
รวมถึงคอลิไฟล์ไปแข่งขันฟุตซอลโลกอย่างสม่ำเสมอ
ตอนนี้มิเกลเริ่มงานด้วยการศึกษาการเล่น
เดินสายชมการแข่งขันฟุตซอลลีกของเมืองไทย
เพื่อวางแผนพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งตั้งแต่รากฐาน
สงสัยทางโทรศัฎย์

ให้มิเกลเป็นสาบแข่งต้องครอง
การสะดวกนัดแกร่ง

ภารกิจแรกของมิเกลคือการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ไฟ
ที่จะเป็นเวทีทดสอบผู้เล่นทั้ง สิบเจ็ด ราย
สู่การแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่โคลัมเบีย
คู่แข่งอย่างอีรานคาซักสถานและญี่ปุ่น

สำหรับการเรียนรู้สไตล์การเล่นของแต่ละคน

ยังอยู่ที่สัญชาตยานและการประมวลผลของนักกีฬา
ที่ยังเป็นปัญหาหลักในตอนนี้

เราต้องขอบคุณเราต้องการการก่อน
ศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟว์แม้จะเป็นเพียงรายการอุ่นเครื่อง
แต่ก็นับว่าสำคัญสำหรับอนาคตการเล่นฟุตซอล

ซึ่งไม่ใช่แค่การยึดตำแหน่งผู้เล่นลุยศึกฟุตซอลโลก
แต่ยังมีโอกาสพัฒนาฝีเท้ากับทีมชั้นนำ
ต่อยอดเทคนิคให้กับตัวเองในอนาคต
นับว่าน่าสนใจอย่างยิ่งกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในยุคใหม่
ภายใต้กุญสือคนใหม่และแท็กติกใหม่

จะได้เห็นในศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟฟ์
แฟนชาวไทยก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันรายการนี้ได้
ด้วยการให้กำลังใจติดขอบสนามบางกอกอารีน่า
รวมถึงการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน